พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องเบากันหน่อยนะคะ

พาไปดูพิซซ่ามาการิต้าที่ยาวที่สุดในโลกกันค่ะ

นี่พิซซ่านะ ยาวมากเลยค่ะ นั่นสิ
เป็นพิซซ่าขนาด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เมตร
ผลิตขึ้นที่เมืองนโปรลีประเทศอิตาลี
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเขาทำลายสถิติพิซซ่า
ที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ
นี่แหละค่ะเขาใช้ชาวอิตาเลียนเนี่ยสี่ร้อยคน

ใช้แป้งใช้ชีสใช้น้ำมันใบโหระพาโอ้โหเยอะแยะมากมาย
ใช้เวลารวม สิบเอ็ด ชั่วโมง
ก็เลยออกมาเป็นพิซซ่าหน้ามาการิต้าที่ยาวที่สุดในโลก